ส่วนการเมืองตอนนี้ทุกฝ่ายจับจ้องไปที่เรื่องของนโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลนะครับ
ตอนแรกดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องง่ายและทำได้ก่อนเพราะว่าได้มีการพูดเอาไว้ตอนหาเสียงประชาชนก็เฝ้ารอว่าจะได้เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าหลายฝ่ายออกมาท้วงติงแล้วก็เริ่มมีเสียงค้านว่าใช้งบประมาณเยอะและอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้
และอาจจะกระทบกับเรื่องของวินัยการเงินการคลังของประเทศอาจจะทำให้หนี้เพิ่มสูงขึ้นก็เป็นได้
แต่สุดท้ายแล้วประชาชนเฝ้ารอว่าพูดแล้วจะทำได้หรือไม่ติดตามจากรายงานครับ
ไม่ง่ายเสียแล้วกับบิ๊กโปรเจกต์แจกเงินหมื่นของรัฐบาลเพื่อไทยที่นับวันกระแสทักท้วงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะมากขึ้นเรื่อยๆ
และทุกฝ่ายต่างแสดงความเป็นห่วงในทิศทางเดียวกันนั่นคือนอกจากจะไม่กระตุ้นเศรษฐกิจตามเป้าประสงค์แล้ว
ยังส่งผลต่อเสถียรภาพการเงินการคลังอย่างมาก
โดยเฉพาะแบงค์ชาติถึงกับออกปากเตือนกลางที่ประชุมกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรกันเลยทีเดียวว่า
โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้งบประมาณถึง ห้าจุดหก แสนล้านบาท เพื่อแจกให้ผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปรายละ หมื่น บาทนั้น
ไม่ส่งผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ที่สำคัญกระทรวงการคลังก็ยังไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของงบประมาณบอกเพียงว่าอยู่ระหว่างการตั้งคณะทำงานและจะคำนึงถึงวินัยการเงินการคลัง
และเมื่อคนที่รับผิดชอบโปรเจกต์นี้อย่างจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ยอมรับเองว่ายังไม่ได้ข้อสรุปทั้งเรื่องแหล่งเงินและเงื่อนไขการแจก
ที่สำคัญอาจต้องเลื่อนกำหนดการแจกเงินดิจิทัลจาก หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไปก่อน
เพราะต้องใช้เวลาในการพัฒนาระบบให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด
เราพยายามทำตามเป้าหมายเดิมคือหนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนนะครับ
สุดท้ายมันจะทันหรือไม่มันมีข้อจำกัดซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้
และเราไม่สามารถที่จะไป แลก กับความเร็วได้
เช่นเรื่องของความมั่นใจในระบบเช่นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล
มันใช้เวลา ซึ่งพวกนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมผมเอง รวมถึงคณะอนุกรรมการ
ท่านนายกรัฐมนตรีเองด้วยก็ตามเนี่ยไม่ ไม่แลกเรื่องพวกนี้กับความเร็ว นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องเมื่อไหร่ก็ตาม
หากมันไม่ทันหนึ่งกุมภาจริง ก็เลื่อน
ผมก็พร้อมจะไปบอกท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ต้องบอกด้วยข้อเท็จจริงแค่นั้นเองครับ
อย่างไรก็ตามเสียงท้วงติงก็ยังคงดังซ้ำๆเช่นเดิมว่าทำแล้วหากเกิดความเสียหายกับประเทศและส่วนรวม
รัฐบาลต้องรับผิดชอบเพราะเงินที่เอามาแจกก็เป็นภาษีประชาชนไม่ได้เอาเงินส่วนตัวมาแจก
ผมก็จะขอ ตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบแทนประชาชน
เพราะผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็อยากรู้อย่างน้อยสองเรื่อง สอง

ข้อหนึ่งก็คือจะทำยังไง
กับข้อสองจะเอาเงินมาจากไหน
ถ้าไม่ใช้งบประมาณและไม่กู้
ซึ่งอันนี้ก็เราก็อยากได้คำตอบ
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็อยากได้คำตอบ
เพราะจนวันนี้เนี่ยคำตอบยังไม่มี
มันยังคลุมเคลือและก็ไม่มีความชัดเจน
สุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
แต่อย่างน้อยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาล
ต้องรอความชัดเจนของนโยบาย
และความตั้งใจจริงในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
แต่ทั้งหมดนี้จะต้องไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ในนโยบายนี้
เพราะไม่เช่นนั้นบทเรียนจากโครงการรับจำนำข้าว
ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักชินวัฒน์
อาจจะย้อนกลับมาเล่นงานรัฐบาลเศรษฐาทวีสินได้เช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน